อายุยังน้อยอยู่เลยแต่ใช้ปืนยิงกันแล้วนะฮะ
คือหนุ่มวัยสิบเก้าปีคนนี้เขามีแฟนเป็นน้องนักเรียนหญิงมหกนะคุณค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนของแฟน
เพราะเพื่อนของแฟนชอบกีดกันไม่ยอมให้เขาไปรับไปส่งแฟน
ทั้งที่แฟนสาวก็เป็นแฟนเขาแต่ทำไมมากีดกันแบบนี้
พกปืนไปบุกยิงเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มนะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับ
ตำรวจภูทรบ้านหนองเอื้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าผู้บาดเจ็บก็คือนางสาววุ้นเส้นอายุสิบแปดปี

ขณะที่ตำรวจไปถึงนะฮะผู้บาดเจ็บน้องนักเรียนหญิงคนนี้
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
กระสุนฝังในแล้วก็กระดูกหายปลาร้าหักอาการสาหัสครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะ
พบเบาะแสรถจักรยานยนต์ผู้ต้องสงสัย
มีวัยรุ่นชายสามคนขี่แล้วก็ซ้อนกันมา

ตำรวจก็แกะรอยจากวงจรปิดเหล่านี้แหละครับ
กระทั่งสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
อายุยังน้อยอยู่อายุสิบเก้าเท่านั้นเอง
คือนายวสันสังเมืองหรือว่าขวด

มีการยึดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ

และยังมีกระสุนปืนแล้วก็รถจักรยานยนต์
แล้วก็มีการควบคุมตัวเยาวชนชายอีกสองคน

โดยนายโอมทำหน้าที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

นายวสันมือยิงหรือว่านายขวดเนี่ยนะฮะนั่งซ้อนท้ายเป็นคนที่สามนะครับ
นายขวดสารภาพแบบนี้เป็นคนลงมือยิงน้องวุ้นเส้นจริง

ตัวเขาไปส่งแฟนสาวที่โรงเรียน
แฟนสาวก็เป็นเพื่อนกับวุ้นเส้นนี่แหละครับ
แต่วุ้นเส้นซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแฟนสาว
กีดกันคุณทั้งพูดจาทั้งดูถูก
พยายามกีดกันไม่ให้ไปรับส่งแฟน

เขาว่าผมว่าผมไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ
ด้วยความโมโหผมเลยขี่รถกลับไปเอาปืนที่บ้านเพื่อน
พอช่วงเย็นก็เลยบุกไปที่บ้านวุ้นเส้น

ญาติแจ้งมาว่าขณะนี้นะครับวุ้นเส้นเนี่ยยังนอนพักรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังเพื่อรอส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะฮะ

เนื่องจากพบว่ายังมีอาการบาดเจ็บ

ทีมแพทย์ต้องประเมินอาการก่อน
จะทำการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกได้นะครับ

ก็คือตัวนายโอมคนขี่มอเตอร์ไซค์
ตัวนายนนท์คนที่นั่งกลางที่มาพร้อมกับนายขวด

เหตุใดทางตำรวจถึงไม่แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะตำรวจกันไว้เป็นแค่พยาน
ทั้งที่นั่งรถจักรยานยนต์ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็ภาพวงจรปิดก็ปรากฏเป็นหลักฐานชัดเจนอันนี้ก็เป็นกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปนะฮะ เพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเหมือนกันนะคุณนะ เดี๋ยวนี้ ปืนผาหน้าไม้ ค่ะ ใช่ ค่ะ เออ